ทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อวันที่
แล้วก็ต่อเนื่องนิดหน่อยไปถึงวันที่สิบแปดเนี่ยนะคะก็มีหลายคำถาม
ที่ต้องการคำตอบนะคะในเรื่องของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
โดยเฉพาะการใช้ ทั้งแก๊สน้ำตานะคะ
การใช้ทั้งน้ำผสมสารเคมีการใช้สิ่งต่าง
ที่ใช้ในการควบคุมการชุมนุมนะคะแต่ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมลองสังเกตนะคะ
นับตั้งแต่มีการชุมนุมมาเนี่ยจะมีอยู่แค่สองสามครั้งเท่านั้น
ที่ถูกพูดถึงว่าตกลงแล้วเนี่ยเป็นไปตามหลักสากลหรือไม่
แล้วสิ่งที่ใช้มีอะไรบ้างครั้งแรกเลยเนี่ยนะคะ
ก็คือตั้งแต่ที่เหตุที่สี่แยกประทุมวันแล้วหลังจากนั้นก็มีอีกครั้งหนึ่ง
จำได้ใช่ไหมคะที่บอกว่าเอ๊ะตกลงลั่นหรือไม่ลั่นกันแน่

แต่ทีนี้ถ้าเราเปรียบเทียบสองครั้งที่ผ่านมา
ครั้งที่ดูแรงที่สุดกลับกลายเป็นครั้งที่สามค่ะ
ก็คือวันที่สิบเจ็ดนะคะวันที่พยายามจะเข้าไปที่สภา
เพราะว่ามีการอภิปรายกันมีการถกเถียงกัน
เพื่อรับร่างแก้ไขรัฐมนูลนะคะ
ทีนี้ประเด็นที่เกิดขึ้นตลอดทั้งบ่ายของวันที่สิบเจ็ดเนี่ย
มันค่อยตกตะกอนมาจนกระทั่งมีการตั้งคำถามว่า
ตกลงแล้วสารเคมีหรือลักษณะของ อะไรก็แล้วแต่
ที่มันผสมลงไปในน้ำเนี่ยนะคะมันมีอะไรบ้าง
ตำรวจชี้แจงแล้วนะคะคือก็มีการชี้แจงทุกครั้ง

หรือว่าผ่านไปที่คณะกรรมธิการของสภาก็แล้วแต่
แต่ทีนี้มันมีอยู่หลายตัวอย่างทีเดียวที่เกิดขึ้นของวันที่๑๗
ที่ทำให้สงสัยว่าสารเคมีมันต่างไปจากสองครั้งที่ผ่านมาหรือเปล่า
เพราะว่ามีคนบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะคะ
และเรียนขอวงเล็บไว้ก่อนนะคะขอวงเล็บบวกไว้ก่อน
คือประเด็นเรื่องของการใช้อาวุธหนักนะคะที่เราพูดถึงคือการใช้ปืนอาวุธปืน
มีคนถูกยิงตกลงเป็นคนของฝั่งใคร
ใครเป็นคนทำจับได้หรือยังสอบสวนหรือยัง
อันนี้ขอวงเล็บไว้ก่อนเพราะว่าอันนี้น่าจะละเอียดอ่อนมากและต้องใช้ค่อนข้างเยอะ
โดยเฉพาะตำรวจอาจจะต้องมานั่งในรายการนะคะ
แต่ว่าเอาวันนี้เอาแค่เรื่องสารเคมีก่อนค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมตามข่าวคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นการแชร์กันโพสต์ของคุณคริสโปตนันนะคะ
ก็เข้าไปอยู่ในที่ชุมนุมแล้วก็ไปเก็บตัวอย่างของสารเคมี
เราก็ถามคุณคริสว่าเอ๊ะตกลงที่เก็บมาเนี่ยไปถึงไหนแล้ว

เพราะอาจารย์ออสก็จะเป็นคนที่ออกมาให้ความเห็นเรื่องเกี่ยวกับสารเคมีต่างอยู่บ่อยใช่ไหมคะ
เขาก็ประสานกันแล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือภาพจริงของขั้นตอนที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่เย็นวานถึงเช้านี้นะคะ
ที่อาจารย์ออสวิราชัยพุทธวงศ์เนี่ยทำให้ในห้องห้องแล็บ
ผลออกมาแล้วเดี๋ยวเราคุยกันเราจะพยายามต่อสายตำรวจนะคะ
เพราะตำรวจต้องได้พูดด้วยว่าข้อมูลตรงกันหรือเปล่า
ท่านแรกในรายการของเรานะคะอาจารย์เป็นประธานหลักสูตรวิทยาศาสตร์
มหาบัณฑิตสาขานิติวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
คนรู้จักกันว่าอาจารย์ออสมากกว่าก็คือรองศาสตราจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์นะคะ
ท่านที่สองคือคุณคริสโปตนันนะคะซึ่งในวันนั้นคงไปในฐานะผู้ชุมนุมอะนะ
อ่าแล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะเราตัดสินใจให้เข้ารายการเมื่อสักครู่นี้
เพราะคิดว่าให้เห็นภาพกันไปเลยก็ได้แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยอาจจะเล่าเหตุการณ์ได้อยู่หลายเหตุการณ์เหมือนกัน
เราเรียกว่าคุณอ้วนในรายการนะคะสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

เอ่อ เดี๋ยวฉันเอาให้ชัดเจนก่อนนะคะคือคุณคริสเนี่ยแน่นอนคนจำภาพได้นะคะ
ว่าก็ลงสนามการเมืองอะไรด้วยนะคะแล้วก็เป็นฝั่งตรงข้ามรัฐบาลเนี่ยใช้คำนี้

ทีนี้แต่วันนั้นไปในฐานะผู้ชุมนุมครับแล้วที่ไปเก็บตัวอย่างตั้งใจไปเก็บเพื่ออะไรคะ
ก็จริงๆแล้วผมตั้งใจจะหาตัวอย่างน้ำเนี่ยมาตั้งแต่แยกปทุมวัน

ตั้งแต่ สิบหกสิบหก ตุลาแล้วนะครับผมก็โพสต์ใน Twitterนู้นแล้วอ่า
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยก็มีมันก็มีเรื่องแสบตาแสบ ปากแสบจมูกแต่ก็ไม่มีใครตอบได้ว่าตกลงมันคืออะไร
แล้วก็ผมก็ทวิตไปว่ามีใครเก็บได้ไหมทุกคนบอกว่ามันเปื้อนเสื้อนู่นนี่นั่น

เมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเราก็เลยเราผมก็ไปชุมนุมพอดีนะครับ
แล้วก็สบโอกาสพอเจอปุ๊บเห็นปุ๊บก็เข้าไปควักกวักมันออกมานี่แหละครับ
ที่ไปเอามาคือไปเอามาจากไหนคะเพราะว่าเห็นได้ตัวอย่างเยอะเหมือนกันนะใส่ภาชนะ
ก็วันนั้นก็คือในช่วงที่ เหมือนกำลังจะฝ่าแนวกั้นของตำรวจนะครับ
เห็นผมกำลังกวักอะครับ เพราะฉะนั้นน่ะก็คือก็ผมก็เดินเข้าไปนะครับ
แล้วก็เป็นช่วงที่เหมือนเหมือนเขาบอกว่าเอ้ยเดินเข้าไปได้แล้วผู้ชุมนุมเดินเดินฝ่าได้แล้ว
เพราะว่ามันมันยังมีอาการแสบอยู่ทั้งที่ผมผมไม่โดนน้ำนะครับผมไม่โดนน้ำฉีด
แต่ว่าเราเดินเข้าไปเนี่ยมันเราเราแสบเรารู้ว่ามัน มันมันมันอ่าใช่มันเป็นละอองเหมือนมันเป็นอะไรบางอย่างที่ยังอยู่ตรงนั้นเนี่ย ละออง
แล้วก็เราก็เลย เราก็เห็นครับเห็นที่พื้นนี่แหละ เห็นที่พื้นนี่แหละ แล้วก็เป็นน้ำมันเจิ่งนองมาก อืม
แล้วผมก็นั่นแหละ ปรารถนามานานแล้วในฐานะนักกฎหมายต้องหาพยานหลักฐานพูดปากเปล่าไม่ได้
ก็นั่นแหละครับก็หยิบขวดมาแล้วก็กวักขึ้นมาครับก็น่าจะได้ได้มาครึ่ง ขวดครึ่งขวดอยู่ ครึ่ง ขวดน้ำเกลือ อ่าเห็นอ่าซึ่ง ซึ่งอืม
ซึ่ง ถ้าถ้า คุณคุณคริสนะคะตั้งแต่ที่เริ่มต้นไปเก็บ กับอยู่ถึงประมาณกี่โมงหรือกี่ทุ่ม ครับ
ก็อยู่จนก็อยู่อยู่นานครับอยู่ถึงมืดครับสองสามทุ่มครับ
ซึ่ง เอาเอาจากสายตานะคะคือว่า สีของน้ำลักษณะของน้ำหรือสารเคมีใดๆก็แล้วแต่แต่ละรอบมันเหมือนกันไหมคะ ก็
รอบรอบสีฟ้าเนี่ยเราเห็นจากเห็นแค่จากภาพข่าวครับแล้ววันวันนั้นผมก็รู้ว่าเพื่อนเพื่อนแสบผมพวกผมเนี่ยเอาเอาน้ำเปล่าไปช่วยกันล้างให้
แต่ว่าผมไม่เห็นด้วยตาจริงๆที่ที่ที่วันนั้นนะครับที่ที่แยกปทุมวันผมไม่เห็น แต่ว่าวันแยกเนี่ยเห็น

อ่าซึ่งแต่ละรอบมันมา
มันตอบได้ไม่ชัดครับแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยคือมันมีการเตือนจากตำรวจอยู่นะครับ
ก็คือครั้งแรกเนี่ยมันเป็นการฉีดน้ำเปล่าน้ำเปล่าเลยชัด
แล้วก็ผู้ชุมนุมก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยน้ำเปล่าไม่ต้องกลัวหรืออะไรเงี้ยครับแล้ว
เขาก็จะบอกว่าฉีดครั้งที่สอง นะครับแล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยมันเหมือนเหมือนกับเป็นน้ำผสมสี อืม อื
ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกผสมสีหรือว่ามันเป็นการผสมสารเคมีอันนี้ผมก็ไม่รู้
แต่ว่าหลังจากนั้นมันก็มันกลายเป็นน้ำเปล่าอีกรอบนึงแต่มันไม่ใช่น้ำเปล่าแล้ว
มันแสบมันร้อนมันมันมีอาการ เพราะฉะนั้นน่ะเรารู้ชัดๆว่าหลังจากน้ำที่เป็นน้ำ เปล่าจริงๆเนี่ยน่าจะมีแค่รอบแรก
แค่ไม่ครั้งครั้งแรกเลยครับที่มันที่ไม่ไม่แรงด้วยซ้ำครับที่มันจะเป็นแบบหยด
แม้กระทั่งกล้องของของคนที่ไปชุมนุมก็แล้วแต่แต่คำถามคือว่าที่ที่คุณคริสเก็บเนี่ยที่เอาไปให้อาจารย์ออสตรวจเนี่ยคือมีสี

แต่เมื่อสักครู่นี้คำตอบของคุณคริสคือกำลังจะบอกว่ามันมีรอบก่อน

ที่มันดูเหมือนมันไม่มีสีแต่แสบ

ทีนี้เดี๋ยวให้อาจารย์ขอเวลาแป๊บนึงนะคะ

วันนั้นคุณอ้วนอยู่อยู่อยู่
อยู่ตรงไหนหรือโดนกี่รอบ
หรือยังไงคะถึงกลายเป็นผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์วันนั้น

แต่ว่ารอบแรกเนี่ยจะช่วงประมาณ
สามโมงกว่าสี่โมงเย็นนะครับ

ค่ะ แต่คือมีอาการแสบตา น้ำมูกมีน้ำมูกแล้วก็แสบคอแสบผิวหนัง
จุดเดียวกันครับประกบกันไปเลยใช่ไหม
มันอาจจะห่างหน่อยครับ อ่าทีนี้คุณอ้วนเรียนถามแบบนี้นะคะ
คืออย่างที่คุณคริสเล่าเนี่ยคือมันก็ไม่รู้ไอ้ความแสบมันมา
มันมาทุกรอบหรือเปล่าเราพอเราพอจำได้ไหมว่าไอ้ความ
รอบครับ ทุกรอบ ไม่เกี่ยวกับสีใช่ไหมไม่เกี่ยวกับสีครับ
อ่าแล้วที่แสบเนี่ยคือโดนปุ๊บแสบเลยหรือโดนปุ๊บระยะหนึ่ง
แล้วค่อยแสบมันเป็นยังไง ไม่ต้องโดนน้ำก็รู้สึกได้ว่า
ว่ามันไม่ใช่น้ำครับ แค่สมมุติว่าฉีด ทำไมมันยังไงฮะ
กลุ่มคนกลุ่มเด็กเด็กอะที่อยู่ห่างจากผมไปประมาณห้าสิบเมตร
ผมไม่โดนน้ำแต่มันมีลมพัดมีละอองน้ำ
ไม่ต้องโดนไม่ต้องโดนน้ำ อ่าคุณ ว่าหายใจไม่ได้ลืมตาไม่ได้
ก็คือวันวันนั้นนะครับว่าที่ผมรู้สึกแสบครั้งแรกเนี่ย
เดินเข้าไปด้วยกันนี่แหละแล้วก็ไลฟ์สดกันอยู่ด้วย
ยังไม่โดนน้ำเลยยังห่างอีกต่ำคือยี่สิบเมตรนะครับ
ก็คือใกล้แต่ไม่ใกล้ถึงถึงจะโดนละออง
มันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในอากาศหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
แค่นั้นเราก็รู้แล้วผู้ชุมนุมก็เดินเดินต่อไม่ได้แล้ว
ก็จะต้องเดินถอยออกมานะครับอันนั้นคือรอบแรก
ส่วนรอบที่สองเนี่ยที่เราเดินผ่านไปคืออันนี้เดินผ่านเข้าไปบริเวณน้ำ
คือเท้าเหยียบ ย่ำน้ำพวกนี้ครับ
อันนี้ แสบกว่าเยอะครับแสบกว่าเยอะ
ของของคุณอ้วนก็เหมือนกันคือจริงตอนที่เริ่มแสบไม่ใช่

แค่อยู่ใกล้พอที่จะรู้สึกความความชื้นน้ำมันกระเด็นออกมาอย่างเงี้ย

ก็รู้สึกแสบร้อนแล้วก็รู้สึกหายใจลำบาก
แสบตา ค่ะ เอ่อน้ำน้ำลายน้ำมูกน้ำตาเนี่ยไหลออกมา อืม
คุณอ้วนเนี่ยคือเดี๋ยวเราจะเราขออนุญาตคุณอ้วนไว้แล้วนะคะ
คืออยากจะให้ดูแผลด้านหลังแต่เดี๋ยวช่วงต่อไปก็ได้
แต่ประเด็นคือว่าไปตรวจที่โรงพยาบาลมาแล้วใช่ไหมคะ
ผลออกมาว่ายังไงบ้าง
ลักษณะของแผลเราที่ไปคือเป็นไงคะ
คุณหมอบอกว่าอาการก็คือมีผิวหนังอักเสบ

อันนี้จากโรงพยาบาลแล้วก็เป็นใบแสดงความเห็นแพทย์นะคะ
มีลายเซ็นคุณหมอเป็นสุภาพสตรีนะคะ
แล้วก็ ระบุเอาไว้สิบเก้าพฤศจิกายนก็คือเมื่อวานนี้นะคะ
อาการคือมีแผลผู้พองที่หลังแดงอักเสบ
คือเราเห็นเราเห็นก่อนเข้ารายการแล้วว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ
แล้วก็เห็นว่าเป็นโรค
โดนน้ำ จากรถสลายการชุมนุมวันที่สิบเจ็ด พฤศจิกายนหกสาม
อันนี้ชื่อโรคเหรอหรือคุณหมอหรือยังไงหรือคุณหมอบันทึกได้แค่นี้

เพราะว่าคุณหมอก็ไม่รู้ว่าในน้ำนั้นมีอะไรเหมือนกัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมคนโดนผมก็ไม่รู้

ผมอยู่ตรงนั้นผมไม่ได้เก็บเพราะผมชุนละมุนมันชุนละมุนอยู่ไง
ผมเอาไปแต่คุณหมอก็ไม่สามารถจะตรวจได้
ซึ่งอันนี้มีอีกบรรทัศน์หนึ่งก็คือ
เห็นว่ามาตรวจจริงนะคะแล้วก็ลงไว้เป็น สิบเก้า พฤศจิกายน หกสาม

ก็คือเอาจากที่คุณคริสเก็บไปใช่ไหม

จริงก็คงไม่ใช่หน้าที่คุณหมอมั้งที่จะตรวจตัวนี้ใช่ไหม
แต่คุณหมอพอจะบอกได้ไหมว่ามันเป็นอาการที่อยู่ในกลุ่มของการโดนสารเคมีประเภทไหน
น่าจะโดนหนึ่งที่คุณหมอบอกก็คือแบบ
แค่บอกว่าผิวหนังอักเสบ ผู้พอง แค่นั้นเองครับ
คือนอกจากผู้พองแล้วมันมีอาการอื่นร่วมด้วยไหมคะ
ก็สำหรับความรู้สึกผมนะ มันตอนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ในคืนนั้นคืนวันที่สิบเจ็ดนะครับ
คือแน่นอนมันแสบตามันหายใจไม่ได้มันโดนน้ำมันยังไม่เท่าไหร่
ก็กลับมาอาบน้ำล้างตัวแล้วก็นอน
ตื่นเช้ามาถึงรู้สึกว่ามันแสบตรงนี้
ที่คุณผู้ชมเห็นจอด้านซ้ายเนี่ยนะคะก็คือแผลตรงหัวไหล่ด้านซ้ายของคุณอ้วนใช่ไหมคะ

แต่นี่ถ่ายไว้คือให้เห็นพัฒนาการของแผลเนาะ
วันแรกจะมีแค่ผื่นแดงเหมือนน้ำร้อนลวก
แล้ว ในตอนเย็นของวันแรก เริ่มมีตุ่มพอง

เพราะผมไม่ใช่คนที่แบบสังเกตอยู่แล้วไง
แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยรู้สึกว่าแบบ
มันผิดปกติมากแล้วเพราะว่ามันเจ็บแบบไม่หาย

จนกระทั่งเนี่ยค่อยค่อยมันค่อยค่อยเป็นตุ่มพองแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ใช่ครับ

วันนี้ก่อนเข้าสตูดิโอเราก็ขอเปิดดูเสื้อนะคะ
ก็มันมันเย็นเหมือนกันนะ

คือพอมันมันมันเป็นใสแล้วมันก็เริ่มแบบ

อันนี้คือสิ่งที่ทั้งสองคนเล่าหน้างาน
ทีนี้พอหลังจากที่คุณคริสโพสต์เนี่ยนะคะคือเราเราก็อยากรู้ด้วยแหละค่ะว่า
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นการกล่าวหากันแบบไอ้นั่นบ้างไอ้นี่บ้างนะคะ
สุดท้ายก็คือต้องเอาของจริงในที่เกิดเหตุไปตรวจ
ก็เลยโทรหาอาจารย์ออสจนกระทั่งได้นำส่งบางส่วนไปให้แล็บ
อาจารย์ออสตรวจซึ่งอาจารย์ก็กลับมาจากต่างจังหวัด
มาตรวจที่แล็บเกษตรให้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่คือรอยตรงไหล่ซ้ายของคุณอ้วนนะคะ
คือเอางี้ถ้าแบบพูดกันตรงไปตรงมาก็คือว่าจริงแล้ว
ขอบคุณคุณคริสค่ะก็คือว่าจะจะมีแผลที่ใหญ่กว่านี้ที่คนอื่นโดน
ของคุณอ้วนเนี่ยถ้าเทียบกับคนอื่นเนี่ยถือว่า โชคดีตรงที่น้อย เล็กน้อย
เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมีเป้ใช่ไหม อ่าแต่คนอื่นที่เราเห็นเนี่ยมันมันมันเวอะกว่านี้เยอะ ครับ
อาจารย์ค่ะ จากที่แล็บอาจารย์ออกมาอันนี้เป็นสิ่งที่ ต้องเกิดขึ้นอะ
ถูกต้องตามเหมือนกับแบบเหตุและผลถูกไหมคะ ครับก็ตัวอย่างที่ได้มานะฮะ
ก็ทราบแล้วว่ามาจากคุณคริสนะครับเป็นสีน้ำเงิน
ตอนแรกเป็นสีน้ำเงินก่อนเพราะว่าเขาตักมาแล้วก็ในที่เกิดเหตุ
ก็มีการเล่นสีน้ำเงินอะไรด้วยนะครับแต่พอเข้าแล็บเนี่ยเราก็มาแยกนะครับ
เราสามารถแยกสารสีม่วงออกมาได้ นะครับหลังจากนั้นก็เอามาวิเคราะห์ด้วยเครื่อง
กองพิสูจน์หลักฐานใช้นะฮะตัวเดียวกันเลยนะครับก็เราพบสารอ่า
ถ้าเครื่องนี้มันละเอียดมากนะครับความจริงเราเจอทั้งหมด หกสิบสอง ตัวนะครับ
แต่ว่าเจอตัวเด่นๆจริงๆเลยเนี่ยห้าตัวนะครับส่วนสีม่วงที่เจอเนี่ยก็คือตัว
เมทิลไวโอเลต สอง บี นะครับนะก็เป็นกลุ่มสีธรรมดาไม่มีอะไรมาก
ใส่เข้าไปเพื่อให้ตื่นตนกเป็นจิตวิทยานะฮะแล้วก็ใช้ในการติดตาม
เช่นถ้าจะรู้ว่าใครไปม็อบเนี่ยสีพวกนี้มันจะล้างออกยากนะครับ
หรือสีม่วงที่นิยมใช้อย่างหนึ่งก็คือ พวกด่างทับทิมนะฮะ
ก็อันนี้ไม่มีอะไรแต่ตัวที่มีเนี่ยก็คือห้าตัวที่เจอ
ตัวเนี่ย ครับ ใช่ใช่ชื่อทางเคมี ค่ะ
ตัวเนี่ยตัวแรกเนี่ยเป็นสารละลายเป็นตัวทำละลาย
พูดง่ายก็คือของแข็งสารพวกนี้เป็นแก๊สน้ำตา
ตัวเนี่ยเป็นแก๊สน้ำตาเป็นผงนะครับ
พอเป็นผงเนี่ยถ้าอยู่ในปืนเนี่ยมันยิงตู้มแล้วก็ระเบิดเป็นอาโลซอล
เพราะฉะนั้นคนก็จะแตกตื่นใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเป็นผงจะเอามาละลายน้ำเนี่ยเขาก็จะมาละลายในหัวเชื้อก่อน
เขาเอาตัวที่หนึ่งเนี่ยมาละลายตัวตัวที่หนึ่งนี่เป็นตัวทำละลายอินทรีย์
เอามาละลายสี่ตัวนี้สี่ตัวนี้เป็นสารกลุ่มคอโรไนไตเป็นแก๊สน้ำตา
ที่มีฤทธิ์ในการทำให้ปวดแสบปวดร้อนน้ำหูน้ำตาไหลนะครับ
ปริมาณที่ใส่นะครับสารหมายเลขสี่เนี่ยเยอะมากมากนะฮะ
แต่ว่าใช้ในการปราบจราจนได้อยู่ในมาตรฐาน
ตัวเนี่ยนะฮะที่ใส่เข้าไปความข้นสูงนะครับ
ทีนี้ถ้าเรามาดูเหตุที่เกิดเนี่ยเราเห็นว่าเขาฉีดน้ำก่อน
รถคันเดิมเลยฉีดน้ำแล้วก็ครั้งที่สองก็ฉีดน้ำที่มีแก๊สน้ำตานะครับ
ก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเอาถังที่เขาผสมหัวเชื้อเนี่ย
ก็คือมีสารห้าตัวอยู่ในถังเนี่ยเทใส่เข้าไป
แต่ทีนี้น้ำมันถูกฉีดออกไปก่อน ทำให้น้ำในถังรถมันน้อยลง
เพราะฉะนั้นความเข้มข้นมันก็เลยเพิ่มขึ้น พอเข้าใจไหมฮะคุณจอมขวัญ
เข้าใจคืออาจารย์จะบอกว่านี่อาจจะไม่ใช่อัตราส่วนที่ที่ตั้งใจตั้งแต่แรก ใช่ฮะ
จริงความจริงเขามีอัตราส่วนเขาอยู่แล้วหนึ่งถังต่อน้ำเต็มถัง
แต่ว่ามาฉีดน้ำก่อนแล้วก็ไม่ได้เติม
เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องหลังจากนั้นก็เติมสารลงไป
นะครับแล้วทีนี้หัวเชื้อที่เติมมาเนี่ยแทนที่จะมีตัวเดียวก็ใส่มาสี่ตัว

ความจริงมันเป็นผงมันคือแป้ง นะฮะแต่ว่ามันฟุ้ง
มันก็เลยกลายเป็นแก๊สเข้าใจไหมฮะแต่เขาเอาผงเนี่ย
มาใส่ในน้ำค่ะโอเคนะฮะมันก็เลยมีสี่ตัวนี้
อยู่ในน้ำพร้อมกับตัวหัวเชื้ออีกตัวหนึ่ง

คืออาจารย์อาจารย์อาจจะคุ้นแล้วแหละแต่ว่าอย่างคนที่ไม่ได้เรียนมาอย่างนี้ฉันก็จะแบบ
อะไรวะแก๊สมันจะมาผสมอะไรกับน้ำตั้งแต่วันที่สิบหกแล้วตั้งแต่ปทุมวันแล้วใช่ไหม

ตกลงมีแก๊สน้ำตาไหมแล้วก็ที่เถียงกันว่าไม่ได้มีแก๊สน้ำตา
คือคำว่าแก๊สน้ำตาเป็นสารที่เขาใช้ในระเบิดแก๊สน้ำตา
แต่เขาเอาสารนี้มาละลายในน้ำถ้าอย่างนี้อธิบายถูกต้อง
พวกนี้มันจะเป็นผงเพราะฉะนั้นถ้าตักเป็นผงมาเดี๋ยวก็ฟุ้ง
เดี๋ยวตำรวจก็โดนใช่ไหมฮะเขาก็เลยเอามาละลายเป็นหัวน้ำเชื่อม
เป็นน้ำเชื่อมเพื่อมาเทใส่ถังน้ำอีกรอบหนึ่งแต่น้ำมันใช้ไปแล้วมันเลยลดลง

ทีนี้ที่ที่คุณคริสเก็บมาเนี่ยนะคะตัวที่มีสีเนี่ยตัวสีไม่เกี่ยวอะไรเลยใช่ไหม
อาจารย์ที่บอกว่าเก็บได้หกสิบกว่าตัวใช่ไหมคะ
มันก็จะมีอันอื่นปนมาด้วยแต่ตัวเด่นเด่นเนี่ยก็คือห้าตัว

เวลาที่บอกว่าเด่นคือแปลว่าปริมาณมันเยอะกว่า

เช่นตัวที่เจอเป็นสารที่ทำให้ปวดแสบปวดร้อนเนี่ยเจอ หกสิบสามจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์

ครับก็คือมีหกสิบสามส่วนในร้อยก็คือความข้นสูงมากแล้วนะฮะ

อีกสามสิบ สามสิบกว่าส่วนนั้นคือคือน้ำเปล่า
ก็เป็นตัวอื่นกับตัวทำละลายแล้ว ก็มีน้ำอยู่ อ๋อ
เดี๋ยวแต่ที่อาจารย์ออสบอกมาว่ามีห้าตัวเนี่ยนะคะ
ตัวเนี่ยอาจารย์ออสบอกว่าตัวทำละลายมีตัวเดียว

อันนี้แหละที่จะเป็นตัวทำให้แสบร้อน
ใช่ครับตัวนี้ก็จะทำให้น้ำหูน้ำตาไหลอัตโนมัติ
ปวดแสบปวดร้อนนะครับแล้วก็ทำให้หายใจลำบาก
แต่ว่ายังไม่มีรายงานทางวิทยาศาสตร์ว่าทำให้ถึงตายนะครับ
ถึงแม้ว่าเหตุจราจนที่อียิปต์เมื่อปีห้าสี่เนี่ย

แต่ว่าเกิดจากการระเบิดนั่นคือเขายิง ยิงเช่นยิงแล้วก็ปะทะ

ก็คือฉีดน้ำนะครับก็คือละมุนละม่อมได้นะฮะคือเขา
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยมีการใช้ครบนะฮะ
ฉีดน้ำที่ผสมกับสารที่เป็นแก๊สน้ำตา

พูดง่ายก็คือครบทุกอย่างทั้งสามตัว
แต่ตัวที่อยู่ในระเบิดแก๊สน้ำตาเนี่ยมันจะมีอัตราส่วนที่เหมาะสมที่ฝรั่งเขาทำไว้
เรายิงออกไปก็ตู้มมันก็กระจายเป็นอาโรซอลใช่ไหมครับ

แต่ตัวในน้ำนี่คือตำรวจต้องผสมเอง
มันมีถังน้ำต้องผสมเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามือหนักก็ใส่เยอะ
ถ้ามือเบาก็ใส่น้อย ทีนี้เรียนขอกลับมาที่ห้าตัว
อันหนึ่งเป็นตัวทำละลายเพราะฉะนั้นเหลือสี่ตัวสี่ตัวนี้ ครับ
ถามภาษาชาวบ้านให้เข้าใจเลยนะคะคือสี่ตัวนี้
ไม่มีอันไหนไม่มีอันไหนผิดเลยถูกไหมคือสามารถนำมาใช้ได้ทั้งหมด
เป็นสี่ตัวที่อยู่ในลิสต์มาตรฐานสากลที่ใช้ในการปราบจราจน
แต่ทีนี้ถ้าจะตั้งคำถามอาจจะตั้งคำถามได้เรื่องของสัดส่วนความมากน้อยใช่ไหมคะ
ซึ่งอย่างที่อาจารย์ออสบอกคือว่าเป็นไปได้ที่เอางี้เดี๋ยวสรุปเองก็ได้
จะกลายเป็นอาจารย์ออสพูดคืออาจจะไม่ได้ตั้งใจให้ความเข้มข้นมากขนาดที่เกิดขึ้น
เพราะว่าปริมาณน้ำมันลดลงมา เหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวแล้วเราโมโห
อันนี้ก็เทใส่เทใส่มันมีหนึ่งถังอ่า
ก็อันนี้อันนี้สันนิษฐานนะใส่มากไปไหมหรือน้ำที่อยู่มันน้อยไปไหม
พอใส่มากไปเนี่ยสารตัวนี้ไม่ทำให้คนตายก็จริง
แต่ว่ามันปวดแสบปวดร้อนอย่างรุนแรงเพราะฉะนั้นอ่า

เดี๋ยวนะคะคือฉันเอาอย่างนี้นะคะคือที่คุณเห็นตัวอย่างที่ไหล่คุณอ้วนเนี่ยคือถือว่าน้อยมากแล้ว

แต่ทีนี้ถ้าสมมุติเราจะสรุปว่าตั้งใจไม่ตั้งใจอันนี้ต้องฟังตำรวจด้วย
แต่อย่างที่อาจารย์ออสบอกว่าคือจริงถ้าสันนิษฐานเป็นไปได้ที่ปริมาณน้ำมันลดลงมา
อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ทันคำนวณสัดส่วนอะว่ามันต้องลดไอ้ตัวนี้ลงไปด้วย
ที่คุณไปเก็บมาคุณต้องการคำตอบเพื่อเอาไปใช้อะไร
ก็ต้องการตรวจไงครับว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ตามมาตรฐานสากลหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ อาจจะด้วยความตั้งใจหรือประมาทเลินเล่อนะฮะ
มันก็จะมีผลทางกฎหมายเพราะว่า ถ้าเกิดว่าจะตั้งใจนะครับ
ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ตั้งใจเนี่ยคือรู้อยู่แล้วนะครับ
รู้อยู่แล้วว่าแก๊สน้ำตามีผลแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ
มันก็จะเข้าองค์ประกอบตามกฎหมายสอง
ผู้ใดทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่น เป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กาย
ผิดฐานทำร้ายร่างกายแล้วก็ไม่มีข้อยกเว้นฮะ
ตอนนี้ไม่มีพรกฉุกเฉินที่ยกเว้นความรับผิดเจ้าหน้าที่แล้ว
ถ้าเกิดไม่ตั้งใจเขาประมาททำให้เกิดอันตรายแก่จิตร่างกายจิตใจเนี่ย
ก็ผิดตามกฎหมายแล้วสองข้อเท่านั้นเองนะฮะ
ป้องกันตามมาตราหกสิบ หกสิบแปด แล้วก็การกระทำโดยจำเป็นตามหกสิบเจ็ด

ผู้ใดทำร้ายร่างกายผู้อื่นอันนี้โดยเจตนา
ผู้ใดทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยประมาทอันนี้คือโดยประมาท
คือคุณคริสจะเอาไปใช้เป็นคดีถูกไหม ก็
ก็ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามีมีผู้เสียหายจะร้องทุกข์ก็ก็ทำได้ครับ
เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้าเราเราจะพยายามติดต่อท่านแรกคือ
พลตำรวจตรีปิยะก่อนนะคะเพื่อที่จะให้ชี้แจงว่าตกลงเหตุที่เกิด
มีคำอธิบายอย่างไรต้องฟังตำรวจก่อนนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราอยู่ในสายกันกับพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะรองสวัสดี
ค่ะ ครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ

ค่ะรองคะมีสองเรื่องค่ะตามเวลาจำกัดนะคะเรื่องแรกคือ
เรื่องของการใช้สารเคมีดิฉันเรียกว่าแก๊สน้ำตาก็แล้วกันนะคะ
มันพบสารที่เข้ารักษณะเป็นแก๊สน้ำตาทั้งหมดสี่ตัว

แต่มีความเข้มข้นสูงคำถามคือว่าสัดส่วนการผสม
เป็นการผสมที่หน้างานในรถบนรถ
หรือว่าเป็นการผสมแบบเตรียมมาก่อนอยู่แล้วคะ
เป็นการผสมด้วยระบบของรถ
ซึ่งระบบเป็นระบบที่ใช้ตามมาตรฐานสากล
ไม่ใช่ว่านึกเราอยากจะผสมเท่าไหร่เนี่ยเราก็ผสมไปตามนั้น
บริษัทผู้ผลิตนะครับ ได้ปฏิบัติตามมาตรฐานสากล
ครับแล้วก็ได้ขายไปทั่วโลก

ค่ะท่านรองค่ะขอละเอียดนิดเดียวขอแทรกท่านนิดเดียวค่ะ
คือเนื่องจากบางภาพที่ออกมาในโซเชียลมีเดีย
มีเห็นการมีการเท สารเคมีอาจจะเรียกว่าสารหรืออะไรก็แล้วแต่ลงไปเนี่ยนะคะ

คือรถคันที่ใช้น้ำซึ่งผสมสารเคมีเหล่านี้เนี่ย
คือมาแบบผสมแล้วแล้วค่อยวิ่งมาที่เกิดเหตุ
หรือว่ามาแล้วมาเทสารเคมีต่างเหล่านี้
ในที่เกิดเหตุโดยเจ้าหน้าที่หน้างานคะ
มันมีการผสมมา ในระบบอยู่แล้วครับ
สมเสร็จตั้งแต่ก่อนที่รถจะเคลื่อนมาถึงจุดเกิดเหตุเหรอคะท่าน
การผสมนะครับผสมด้วยระบบระบบของรถนะฮะ อ่า
ไม่ได้ผสมด้วยด้วยด้วยคนแม้ว่าการเติมหรือการเอ่อ การเติมการเติมเข้าไปเพิ่มเติมเนี่ยมันจะเติม คนละช่องอยู่แล้ว ค่ะ

ระบบของรถเนี่ยจะเป็นผู้ผสมเองครับ อ่าก็แต่ทีนี้ปริมาณล่ะคะท่านปริมาณปริมาณเนี่ย
อาจารย์ออสบอกว่ามันสกัดออกมาแล้วมันมีห้าตัวหลัก
ตัวหนึ่งเป็นตัวทำละลายอีกสี่ตัวเนี่ยมีฤทธิ์เหมือนกันคือ
เป็นสารเคมี
แก๊สน้ำตาเนี่ยนะคะคือตามปกติแล้วเนี่ยเขาเขาต้องให้ใช้สี่ตัวนี้พร้อมกันเหรอคะหรือว่าตัวใดตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็พอแล้วคะท่าน
มันเป็นมันเป็นอย่างนี้คุณจอมขวัญมันเป็นระบบที่ทางบริษัทผู้ผลิตนะครับได้ทำการวิจัย นะครับแล้วก็ใช้ตามมาตรฐานสากล
ครับเวลาเมื่อนำน้ำแล้วก็สารเคมีใส่เข้าไปในระบบ
ปุ๊บเนี่ยระบบก็จะทำการ ผสมให้เรา

ค่ะ ท่านท่านรองในในส่วนของบริษัทที่ที่ทางทางการเลือกใช้เนี่ยนะคะ
ในการใช้ในแต่ละครั้งเหรอคะ ใช่ครับถูกครับก็จะเตรียมมาให้เรียบร้อยครับ
งั้นที่ฉันถามเป็นความรู้อีกทีนะคะคือถ้าเราย้อนกลับไปสองครั้งที่มีการใช้ลักษณะการฉีด
เอางี้เดี๋ยวฉันตัดครั้งครั้งที่สองทิ้งไปไปครั้งวันที่ปฐุมวันค่ะ
คือถ้าดูจากความเข้มข้นแล้วก็อาการของคนที่โดนเนี่ยมันมีความต่างกันเพราะฉะนั้น
เท่ากับว่าสารเคมีที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นจำนวนตัวสารเคมีหรือปริมาณสารเคมี
ของสองครั้งไม่เท่ากันเหรอคะ เอ่อ เท่ากันหมดนะครับ
เพราะว่าการผสมสารเคมีเนี่ยระบบเป็นคนทำหมดเลยนะครับ
ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่แค่เติมแค่นั้นเอง ส่วนการ อ่าอ่า
เนี่ยเป็นไปตาม ที่ระบบ ระบบที่ตั้งไว้ ครับ ค่ะ
ที่จะเพิ่มว่ามากขึ้นน้อยลงไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นไปตามระบบที่
ทางบริษัทเนี่ยเขาตั้งไว้ปริมาณ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นท่านท่านคำตอบของท่านรอง
คือว่าไม่ว่าจะเป็นวันที่สิบหกที่ปฐุมวันหรือว่าที่เกียรติกายวันที่สิบเจ็ดเนี่ยนะคะ
คือใช้สารเคมีเหมือนกันในปริมาณเท่ากัน อ่า ทีนี้เรียนขอเพิ่มอ่า ใช่ครับ
เชิญท่านค่ะคุณจอมขวัญครับคือจริงๆแล้วเนี่ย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

มันเหมือนมีอยู่สองคนจริงแล้วชมพูเนี่ยมีชมพูกี่คนคะ
ชมพูที่เราเห็นตามภาพก็ในนั้นก็มีคนเดียวนะฮะ อ่า
แต่ทีนี้มันมีอีกชมพูหนึ่งด้วยนะคะที่คนบอกว่าคนนึงเสื้อกันฝนชมพู
อีกคนนึงเสื้อกันหนาวชมพูเนี่ยค่ะคือตกลงมีกี่คนคะตำรวจแน่ใจยังคะ
ก็ในภาพที่เราเห็นตามที่ปรากฏตามสื่อเนี่ยก็จะมีอยู่คนเดียวครับ
อะทีนี้เรียนถามในกรณีในกรณีคนที่น่าจะชัดที่สุดแล้วคาดว่าน่าจะเป็นมือยิงนะคะ
ที่ท่านรองให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าอยู่ทางฝั่งราศดรเนี่ยนะคะ
คำถามคือผู้ชายคนนั้นตำรวจรู้ตัวแล้วสอบเขาแล้วหรือยังคะ
ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนหาตัวอยู่ครับ
อ่าทีนี้ถ้าถ้าท่านรองดูจากภาพเนี่ยในมือเขาถืออะไรคะ
ก็คงจะเห็นกันแต่ในในภาพเป็นทุกคนเห็นตามนั้นอยู่แล้วนะครับ ค่ะ

ก็คงเป็นเป็นเป็นรายละเอียดในสำนวนการสอบสวนนะฮะก็ขออนุญาต สงวนเอาไว้สักนิดหนึ่งละกัน

ตอนนี้พยานหลักฐานได้เข้าสู่สำนวนการสอบสวนแล้ว
มีพยานที่ได้ยินเสียงปืนหรือว่าเสียงอาวุธหรือได้ยินเสียงอะไรตามท่าที่เขาทำไหมคะ
ก็อย่างเรียนคุณจอมขวัญแล้วนะครับคือตอนนี้อย่างที่เราเราได้แจ้งพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน
ใครที่มีพยานหลักฐานนะครับและสามารถที่นำสู่เข้าสำนวนการสอบสวน
พอเข้าสู่ระบบการสอบสวนเนี่ยการสอบสวนจะเป็นความลับ

ค่ะงั้นเรียนเรียน เรียนเรียนไม่ถามถึงเขาแล้วนะคะขอขอคำถามสุดท้ายนิดเดียวค่ะท่านรองเวลาหมดแล้ว
นะคะคำถามคือจังหวะนั้นมีผู้บาดเจ็บแสดงตัวหรือยังคะ เอ่อก็คงจะต้องเข้าคำ

นี้มันเข้าสู่ระบบการสอบสวนแล้วนะครับก็เดี๋ยวคงคงเมื่อผลการสอบสวนเป็นประการใดก็คงจะ สามารถเปิดเผยได้เท่าที่เปิดเผยได้ ครับผม ได้ค่ะ ได้ค่ะอย่างไรก็แล้วแต่ตอนนี้ขอบคุณท่านรองก่อนนะคะ